ทีมชาติไทยนะครับแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะถูกยกเลิกไปเนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
เช่นเดียวกับในชาติอื่นนะครับโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ย
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียสามนัดที่เหลือ
จะกลับมาแข่งเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับแต่จากการประเมินพบว่าของเรานะ
ทีมชาติไทยเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสนะครับถ้ากลับมาแล้วฟอร์มดี
หากผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้าย ซึ่ง สถานการณ์ในสามเกมที่เหลือ
มันบีบบังคับอยู่แล้วไงให้ทีมชาติไทยต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดนะครับ
เพื่อลุ้นเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มหรือว่าอันดับสองที่ดีที่สุด
ซึ่งจากการผ่านเข้ารอบแล้วเนี่ยชัยชนะในแต่ละนัดจะทำให้คะแนนสะสมอันดับโลกของทีมชาติไทยเนี่ยเพิ่มขึ้น
หากทีมชาติไทยเข้ารอบสิบสองทีมสุดท้ายได้สำเร็จในการคัดเลือกโซนเอเชีย
ซึ่งปัจจุบันทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกจากการจัดอันดับล่าสุดเดือนเมษายน
ล่าสุดที่ไทยนั้นติดอยู่ในท็อปร้อยเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบ ก็คือ สิบ ปีที่แล้ว
โดยอยู่อันดับที่เก้าสิบแปดของโลกนะครับ